คุณผู้ชมตามอีกหนึ่งความคืบหน้าเราเล่าไปจำได้ไหมคะ
คนที่บอกว่าตัวเองเป็นดรชื่อชัยรบ
ทำงานกรมปกครองส่วนท้องถิ่นสังกัดกระทรวงมหาดไทย
ไปกินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตอยู่ที่โรงแรมที่เชียงใหม่
เพื่อนมาปาร์ตี้ชวนสาวมาปาร์ตี้
อยู่ยี่สิบเอ็ดวันหมดเงินไปเกือบห้าหมื่นนะคะ
แต่ต้าไว้แล้วก็หายไปจากโรงแรมเลย
ไม่จ่ายเหมือนอยู่แล้วชักดาบอะค่ะ
ล่าสุด ทางครอบครัวกับแม่ติดต่อมาจ่ายเงินให้โรงแรมนี้แล้ว
แต่ล่าสุดก็มีเหยื่อเพิ่มอีกด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
สำหรับกรณีนายชัยรบสังช่วยวัย สี่สิบเก้า ปี
ชาวอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาอ้างตัวว่าเป็นด็อกเตอร์

มาพักในโรงแรมวิลล่าสันผีเสื้อที่ตำบลสันผีเสื้อจังหวัดเชียงใหม่
ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกันยายนถึงสิบสองตุลาคม
โอ้โหชวนเพื่อนมานอนกินข้าวปาร์ตี้สังสรรค์กันจนยอด
มันพุ่งไปอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท
แล้วก็หายตัวไปเลยค่ะชักดาบไม่จ่ายเงินทางโรงแรม
กระเป๋ากับสัมภาระเอาไว้บางส่วน
ล่าสุดวันนี้ค่ะนางสาวแพร่ศรีชัตราพิมุก
ผู้จัดการโรงแรมเล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากที่ สื่อเนี่ยนำเสนอข่าวนี้ทั้งโซเชียลแล้วก็สื่อหลักนะคะ
ทางแม่แล้วก็ครอบครัวนายชายรบติดต่อมาที่โรงแรมค่ะ

แล้วก็โอนเงินมาให้โรงแรมครบเต็มจำนวน สี่หมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทแล้ว
แล้วก็ขอให้โรงแรมเนี่ยไปถอนแจ้งความที่
และให้ส่งกระเป๋าเดินทางไปให้ที่บ้านตามเลขที่บัตรประชาชน
ซึ่งนางสาวแพร่บอกว่าหลังจากที่พูดคุยกับแม่ของนายชัยรบแล้วเนี่ย
คือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายชายรบทำแบบนี้ค่ะ
มีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งแล้ว
ครอบครัวก็ต้องมาตามล้างตามเช็ด

ได้มีการโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อวานช่วงสองทุ่มกว่าๆสามทุ่มประมาณนี้ค่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่ เอ่อโอนเข้ามา สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ แล้วได้มีการพูดคุยกันนอก
ค่าเสียหายอะไรยังไง
มีค่ะแกก็ขอให้ส่ง ส่งกระเป๋าเดินทางกลับไป
ให้ข้าวของของคุณชัยลบนะคะ
กลับไปที่อยู่ตามบัตรประชาชน
แล้วก็แกก็บอกว่าขอโทษที่แบบเออทำให้ยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตัวคุณชัยณรงค์นี่คือไม่ได้ไม่ได้ติดต่อชัยณรงค์ไม่ได้ติดต่อ ไม่
ไม่ค่ะไม่มีเลย

ก็ ขอบคุณนะคะที่เห็นใจทางทางโรงแรม

ก็ทางเราก็ดีใจมากๆค่ะ

ไม่ได้ทำงานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอะไรทั้งนั้นแหละ
ที่ผ่านมาลูกจะออกจากบ้านไปหลายเดือนถึงกลับมาบ้านสักทีนึง
แต่แม่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าลูกไปทำงานอะไร
แล้วตอนนี้แม่ก็ไม่รู้ด้วยว่าลูกยังอยู่เชียงใหม่หรือไปอยู่ที่ไหน
ติดต่อลูกไม่ได้เลยเหมือนกันค่ะ
ไปครั้งครั้งครั้งหนึ่งไปก็ไล่เดือน ซึ่งจะ
ได้ติดต่อกับลูกไหมหลังจากเกิดเหตุ
ก็ตามเรื่องนี้ที่นี่เนี่ยก็เงียบ ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วย
แล้วใช่ไหมปัญหาที่เกิดขึ้นคือข้าวไป
กินอาหารแล้วไม่ใช่ กินอาหารแล้วไม่ใช่แม่ก็ต้องใช้ใจแทนนะ
จะมาเล่า ครับ

เคยถูกหลอกเอาเงินไปจำนำรถอะไรต่างนานา

เรื่องมันแดงแล้วช่วยเอาเงินมาคืนเขาด้วยที่ยืมยืมไปเนี่ยมีเจ้าของร้านอาหารคนหนึ่งก็บอกโดนยืมไปเจ็ดพันทุกวันนี้ยังไม่คืน
นเห็นแบบนี้แล้วช่วยคืนหน่อยเถอะเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน นี่แม่ต้องกู้เงินมาใช้หนี้นะฮะ ใช่แล้วแม่ก็
ล่าสุดเนี่ยตัวเองมีความสุขอยู่ยี่สิบเอ็ดวัน

แต่แม่เดือดร้อนแทบเป็นแทบตายนะครับ